คุณผู้ชมครับดูภาพตรงนี้หน่อยชาวบ้านเขาบอกโอ้โหนี่ทนมาเป็นสิบปี นี่ฮะ
หน้าถนนด้วยแล้วก็เป็นลักษณะตึกแถวสี่คูหา
เดี๋ยวด้านในมีอีกเดี๋ยวจะให้ไปดูท่านผู้ชมเห็นอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเรียกว่าอะไร
อ่าคุณเขียนมาสอนเขาเขาเรียกว่าอะไร เขาบอกว่าไม่ให้เรียกว่าขยะค่ะ
พี่อุ๋ย เจ้าของสิ่งของเหล่านี้เขาบอกนี่ไม่ใช่กองขยะนะ
ให้เรียกอย่างอื่น นี่คือของรอขาย ของรอขาย
คุณผู้ชมแซวรู้ป่ะข่าวนี้พี่อุ๋ย
มันเหมือนกับน้ำท่วมหรือเปล่าคะเหมือนน้ำรอการระบาย
ไม่สงสัยอันนี้ก็ขยะไม่ขยะไม่ได้นี่ป้าสุดา
เดี๋ยวป้าแกว่าแกบอกนี่คือของรอขายทั้งด้านในด้านนอก
คือชาวบ้านที่นครปฐมเนี่ยเขาร้องเรียนผ่านเฟซบุ๊คกลุ่มข่าวสารนครปฐม
บอกว่านี่ไม่ใช่ปีสองปีนะนี่เป็นสิบปีแล้ว
โอ้โหทำไมเทศบาลไม่จัดการให้เลยขยะเยอะขนาดนี้ ค่ะ
ทางเทศบาลเราไปคุยด้วยเขาบอกว่าก็พยายามจะมาเอาไปเนี่ย
ป้าแกไม่ยอมให้เอาไปแล้วถามว่าป้าสุดาคนเมื่อสักครู่นี้เป็นใคร
วันนี้นะฮะน้องแซคนัทธวินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปที่บ้านตรงนี้เลยนะฮะอยู่ซอยกุมพินที่ตะบนพระปฐมเจดี
อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนี่ของจริงเป็นอย่างนี้
โหเยอะมากเลยอะ เห็นในโพสต์ใน เฟซบุ๊ก คิดว่าเยอะแล้ว
ของจริงเยอะกว่าอีก แล้ววันนี้ทางเทศบาลเอารถมา ค่ะ
แหมมาคีบเหรอ ค่อยคีบไป เพื่อจะเอาไปจัดการแล้ว
คีบมันดูน่ารักเลยเหมือนคีบตุ๊กตาในตู้เลยพี่อุ๋ย
ไม่รู้รถตักหรือยังไงแต่มันค่อยขี้ไปเนี่ยเอา
เห็นไหมมีแขนแล้วก็คีบขึ้นรถขยะเทศบาลอีกทีนึง
ค่ะเฉพาะส่วนที่อยู่โซนหน้าบ้านนะค่ะอ่า
ตรงพื้นถนนนะเคลียร์ให้หมดแล้ว โซนด้านในเนี่ย
ยังมีอีกเยอะเลยนะเจ้าของกองขยะเหล่านี้เนี่ยนะฮะ
คือป้าสุดาชาวบ้านบอก คุณนัทวินผู้สื่อข่าวของเราก็ตามหาจนเจอนะครับ
ป้าสุดา คือเท่าที่ทราบก็คือไอ้ตึกแถวสี่ห้องสี่คูหาตรงนี้เนี่ย
เจ้าของเนี่ยเขาเป็นคนกรุงเทพ แล้วให้ป้าสุดาเนี่ยคอยดูแลเรื่องการเก็บค่าเช่า ค่ะ
คนช่งคนเช่าอะไรให้แล้วพักหลังเนี่ยไม่มีใครมาเช่าอยู่แล้ว
ป้าสุดาแกก็ไม่รู้ยังไงขาดรายได้หรืออะไรยังไงไม่รู้
แกเห็นไม่มีคนเช่าแกเอาขยะเนี่ยฮะหมวกกันน็อกสีน้ำเงินเนี่ย
แกเอาขยะมากองไว้ ถามว่าทำไมต้องกองหน้าบ้านตรงถนนตรงนี้ อืม
ก็ข้างในมันเต็มหมดแล้ว ก็ไม่รู้แกอาจจะไม่มีรายได้เรื่อง ค่ะ
ไม่มีคนเช่าเลยเจ้าของตึกเขาเลยไม่ได้ให้เช่าต่อ
แล้วเจ้าของตึกไม่ได้มาดูหรืออย่างไรก็ไม่ทราบนะฮะ
เอาเป็นว่าป้าแกบอก อย่ามาเรียกขยะนะนัทวิน นี่ป้าไว้รอขาย
แล้วไม่ใช่ว่าป้าไปเก็บมานะบางทีคนเนี่ยเขารู้ว่าป้าเนี่ยจะเอาขยะไปขายเนี่ย
เขาก็เอามาให้เอามาฝากเอามาทิ้งเอามาวางตรงนี้ก็มี

ไม่ใช่ เขาจะเอาขวดน้ำคนละลิตรกับกล่องกระดาษนี่แหละ
มาโยนไว้ให้เราได้เก็บขาย
หยีประชกหน้าเลย ไม่โอ้โห ไม่ ไม่ทยอยเอาไปครับป้า
จะบอกว่ามอเตอร์ไซค์แล้วป้าจะไปยังไง ไปได้หลายเที่ยวอย่างนี้ได้ไม่ได้ฮะ
ป้ายังป้าก็เอาขวดไปก่อนเพื่อมันจะได้หมดหมด
เข้าใจไหม ป้าก็ปีนเข้าไปป้าได้แล้วค่ะ เออ ปีนของเข้าไปอะนะ
ป้าไม่เห็นเดือดร้อนเลยป้าก็ปีนเข้าไป
ใช่แล้วป้าก็ปีนเข้าไป นะป้าถ้าแบบกลิ่นมันโชยไปอย่างเงี้ย
ถึงบอกว่าตัวไหนมันพูดว่ามีกิน
อยากจะเจอแล้วจะบอกกับมันด้วย ถ้ามาดมไม่มีกิน นะ
ป้าจะถอดกางเกงตรงเนี้ยให้มันกัดป้า เออเอากับป้าเลยเลย
ว่าจะทำจริงไหม นี่ ป้าขึ้นเลย นัทวินบอกป้าเนี่ย
ชาวบ้านเขาบอกมันเหม็นนะป้าป้าบอกเหม็นตรงไหน
คนไหนบอกว่าเหม็นเรียกมาหาป้าหน่อยสิมาดมกันเลยสิ
นัทวินนักข่าวเราคือคือถอยเลยอะ ถอยห่างจากป้านิดนึง
คือถ้าดมแล้วมีกลิ่นป้าจะถอดกางเกงแล้วให้เนี่ยให้มากราบป้าเลย
ถ้าไม่มีกินอะไร นี่สุดท้ายในทีแรกก็จะไม่ให้เข้าบ้านนะ
ในบ้านแกเป็นไงเนี่ย คุณนัทวินคุยไปคุยมาแกยอมเปิด
ให้เข้าไปดูด้านในนะฮะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ทางเทศบาลเนี่ยเขามาเคลียร์ด้านนอกออกแล้ว เดี๋ยวไปดูด้านในหน่อยก็เหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นะฮะ ทีแรกคิดว่าไม่เท่าไหร่ แทบถึงหลังคา แทบถึงฝ้าเพดาน โห นี่ในบ้าน แล้วป้านอนตรงไหนอยู่ตรงไหนเนี่ย แกแกน่าจะอยู่ตรงอื่น
สี่ห้องนี้มันเป็นแบบเหมือนกับเจ้าของเดิมเนี่ย
แล้วแกก็มาทิ้งไว้ตรงนี้เหรอ อ๋อใช่
เขาฝากให้แกดูแลแบบผู้เช่าแล้วหลังไม่มีผู้เช่า
แกก็เลยเอาของที่คนเอามาฝาก
เอาคนเอามาให้หรือไปเก็บมาเนี่ยของรอขายเนี่ย
ฮะแล้วที่ย้ายจากด้านหน้าไปเนี่ยนะฮะ
ทางเทศบาลบอกเนี่ยด้านหลังมันยังมีอีกตั้งเยอะนะ

แกบอกก็แกเอาไปขายได้วันละหน่อยสองหน่อย
มันก็มันก็ต้องกองสุมอย่างนี้นี่แหละ
เอาเป็นว่าในส่วนของทางเทศบาลเนี่ยบอกว่าได้รับเรื่องจากประชาชนมาตลอด
ก็พยายามมาเคลียร์ตลอดมาถึงทีไรป้าแกด่าทุกที
แต่วันนี้จัดการให้แล้วแต่จัดการได้แค่ด้านนอกนะ
เพราะด้านในเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของทางเจ้าของบ้านเขา
เราตรวจสอบไปยังเจ้าของบ้านเนี่ยนะครับก็ติดต่อไม่ได้นะครับ
แต่เท่าที่ทราบเนี่ยจากสี่ห้องสี่คูหาเนี่ยเขาขายไปสองแล้วค่ะ
อีกสองเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ายังไง
เอาเป็นว่าทางคุณป้า เขายังเก็บอยู่ข้างในเต็มเลย

คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของความความสกปรกไม่สกปรกสุขภาพร่างกายของป้า
ด้วยป้าไปอยู่กับแบบนั้นนานใช่ไหม